คุณตูนและคุณก้อยรัชวิน
รวมทั้งทีมงานเก้าคนละเก้า
วิ่งสิ้นสุดแล้วที่แม่สายจังหวัดเชียงราย
ตั้งแต่วันจันทร์คริสต์มัสที่ผ่านมา

กลางคืนมีงานเลี้ยงฉลองกับทีมงานหน่อยนะครับ

จะเอาเครื่องบินไปรับกลับกรุงเทพ
แต่คุณตูนคุณก้อยและคณะบางส่วนบอก

ขออยู่ที่เชียงรายก่อนอากาศกำลัง อาการบาดเจ็บด้วย
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ทีมงานบางส่วน

เดินทางกลับด้วยรถตู้

ท่านไม่รีบก็นั่งรถตู้กลับ
แต่ทีนี้ในขณะที่เดินทางกลับนะคะ
มีรถตู้หนึ่งคันของโครงการเก้าคนละเก้า
ประสบอุบัติเหตุชนกับรถอีกหนึ่งคัน
เป็นรถกระบะมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนด้วยกัน

ตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เพราะว่าฝนตกในพื้นที่จังหวัดเชียงราย

ทำให้รถตู้ไปเฉียวชนท้ายรถกระบะ
เป็นรถกระบะส่งน้ำดื่มทะเบียนเชียงรายค่ะ
คนในทีมงานเก้าคนละเก้านั่งอยู่ในรถตู้
บาดเจ็บหนึ่งคนก็คือบาดเจ็บที่ขานะคะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สายก็ยังอยู่แม่สาย

ทำให้บรรดาแฟนคลับตูนและคณะเก้าคนละเก้า

แล้วก็สอบถามว่าสรุปแล้วใครได้รับบาดเจ็บ
คุณหมอหรือเปล่าหรือพี่ป๊อกหรือใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
ก็สอบถามไปแต่เขาก็บอกว่าเป็นทีมงาน

หนึ่งในทีมงานอาการก็บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
ส่วนทั้งหมอเมย์กับทีมงานบางส่วนขึ้นเครื่องกลับนะนี่

แพทย์หญิงสมิตาสังคโพหรือว่าหมอเม
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์ฟื้นฟูซึ่งเป็นผู้ดูแลคุณตูน

ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของโครงการเก้าคนละเก้า
พร้อมทีมงานคนอื่นขึ้นเครื่องกลับนะคะ
ยิงตรงเลยจากเชียงรายสู่กรุงเทพมหานคร

แต่ทีนี้ก่อนกลับนักข่าวเขาก็อยากรู้ว่า
คุณตูนวิ่งมาห้าสิบห้าวันอาการเป็นแบบไหนบ้าง
ร่างกายจะต้องฟื้นฟูแบบไหนนะคะ

ไม่ได้บาดเจ็บมากนักมีอาการปวดเมื่อย
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของคนที่วิ่งมา สองพันสองร้อย กิโลเมตรเนี่ย
สำหรับอาการบาดเจ็บช่วงหลังก็คือที่ช่วงไหล่ซ้ายเนี่ยนะคะ
หมอเมย์บอกว่ายังตอบไม่ได้เหมือนกัน
จะต้องวินิจฉัยอย่างชัดเจนก็คือต้องอาศัยเครื่องมือเพิ่มเติม
แต่เบื้องต้นไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่
ครับด้านความเคลื่อนไหวของคุณตูนคุณก้อย
และคณะบางส่วนที่ยังอยู่ที่เชียงรายนะครับ
ก็อย่างที่บอกไป ยี่สิบห้า มาถึงเชียงรายใช่ไหม
คืนวันที่ ยี่สิบหก มีงานเลี้ยงฉลองกันสักนิดหนึ่งนะครับที่โรงแรมเวียงอิน
และ ยี่สิบเจ็ด คุณตูนก็บอกว่ายังไม่เดินทางกลับนะครับ
แล้วก็ยังไม่ยืนยันแน่นอนว่าจะกลับวันไหนนะครับ
แล้วก็มีทีมงาน สี่สิบ คนกลับไปแล้ว
ส่วนคุณตูนคุณก้อยบอกว่าจะขอพักผ่อนกันก่อนนะครับ

แล้วก็มีความเคลื่อนไหวในการไลฟ์ครั้งพิเศษด้วยนะครับ
ในการไลฟ์ครั้งพิเศษส่งท้ายให้หายคิดถึงใช้ชื่อนี้นะครับ
ก็พี่ตูนก็ออกมาไลฟ์พร้อมกับคณะต่างมากมายนะครับ
โดยบอกว่าโครงการนี้ยังคงที่จะร่วมบริจาคได้เรื่อยนะ
เพิ่งทิ้งโครงการนี้กันนะครับไปได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
แต่ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าจะมีการตัดยอด
เพื่อนำไปมอบให้กับทั้ง สิบเอ็ด โรงพยาบาลแล้วนะนะครับ
เพื่อจะได้นำไปใช้ในการพัฒนาโรงพยาบาลนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางทีมงานได้เตรียมนำวีดีโอทั้งหมดที่ถ่ายทำไว้

ตั้งแต่เริ่มก้าวจากอำเภอเบตงไปถึงอำเภอแม่สายจังหวัดยะลา
มาทำเป็นภาพยนตร์สารคดี
ว่าน่าจะสามารถนำออกฉายได้ในช่วงกลางปีหน้า
เห็นแววว่าใครจะทำหนังนะ

แต่คราวนี้ออกมาเป็นสารคดีกันก่อน

เพราะว่ามีภาพมีคลิปต่างตลอดเส้นทางมากมายคุณ
มีเรื่องราวที่น่าประทับใจเกิดขึ้นตลอดเส้นทาง

อกจากนี้จะมีการจัดนิทัศกาลโดยนำสิ่งของที่ประชาชนนำมาให้
จดหมายและป้ายให้กำลังใจมาจัดแสดง
ซึ่งอาจจะมีการจัดทำของที่ระลึกและนำเงินไปบริจาคต่อไปด้วย
ส่วนของที่ประชาชนให้รายทางอย่างเช่นของกินของบริจาค
ของมอบให้ต่างเนี่ยทางคณะเขาก็ไปมอบให้กับ

อย่างเช่นเด็กศูนย์เด็กเล็กอย่างเช่นบ้านพักผู้ป่วย
คนชะลาก็เอาไปให้นะครับ
แต่ว่าเป็นความเคลื่อนไหวของคนอื่นนะคะ
เนื่องมาจากตลอดการวิ่งของพี่ตูนเนี่ย
ทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์พี่ตูนจะพูดเสมอ
อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาออกกำลังกาย
เป็นแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายนะคะ
ก็มีคนนำเรื่องนี้มาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ก็คือคุณต้อมยุทธเลิศผู้กำกับชื่อดังนะคะ
โพสต์ในไอจีส่วนตัวเป็นเรื่องราวของผู้ชาย
ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าสองปี
แต่ทีนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากโครงการเก้าคนละเก้า
ลุกขึ้นมาออกกำลังกายและต่อสู้กับโรคต่างนะคะ
ซึ่งคุณต้อมยุทธเลิศบอกว่า
ได้รับข้อความจากน้องคนหนึ่ง

คุณพ่อป่วยเป็นโรคซึมเศร้า

แต่ทีนี้น้องคนนี้ก็เลยตั้งใจ

เปิดข่าวเปิดความคืบหน้าทุกอย่าง
เปิดไลฟ์ให้คุณพ่อดูทุกวัน
จนทำให้คุณพ่อมีแรงบันดาลใจ
ลุกขึ้นมาออกกำลังกายต่อสู้กับโรคซึมเศร้า
ตอนนี้โรคซึมเศร้าเขาใช้คำว่าดีดตัวออกไปจากป่า

ทำไมล่ะรักษามาตั้งนานสองปีกว่าไม่มีวี่แวว
ทำไมแค่สองเดือนผ่านไปสำหรับโครงการเก้าคนละเก้า

น้องคนนี้บอกว่าก็รักษาแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่ต่อไป

มีคนเข้ามาแสดงความยินดีชื่นชมพี่ตูน
เป็นจำนวนมากที่เป็นไอดอลสำคัญในตอนนี้ค่ะ

ส่วนเรื่องของเครื่องบิน
โอ้ตอนที่กองทัพบอกว่าจะเอาเครื่องบินไปรับคุณตูน
มันก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมานะ

ใช้เครื่องของกองทัพไปรับเลยเหรอเนี่ยนะฮะ
ผู้บัญชาการทหารบกระบุว่า

เหลือเพียงไม่กี่คนซึ่งได้พูดคุย
เนี่ยพี่ตูนบอกขออยู่พักผ่อนก่อน ซึ่งมีการประสานงานกันประสานงานกันตลอด ทั้งนี้ให้สิทธิ์เสรีของคุณตูนว่าจะกลับเมื่อใดก็ได้ตาม สะดวกเลย ครับ
หรือจะเลือกกลับแบบไหนก็ได้นะฮะ
ตามใจเลยแต่ทีนี้พูดถึงเรื่องของเครื่องบินเนี่ย
ขั้นจะต้องเอาไปรับและเป็นการสูญเสียงบประมาณอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
มีรอบการฝึกบินปกติอยู่แล้ว คือมันบินไปบินมาอยู่แล้วล่ะ
เช้าไปเย็นกลับเช้าไปเย็นกลับเป็นการฝึกบินของนักบินอยู่แล้ว
หรือว่าไปลงพื้นที่อื่นอะไรเขามีการฝึกอยู่แล้วนะฮะ
ก็ไปสถานที่อื่นอยู่แล้วแค่แวะรับพี่ตูน
แล้วมาส่งที่กรุงเทพเท่านั้นเองนะคะ
พลเอกเฉลิมชัยยังได้กล่าวขอบคุณคุณตูนด้วยนะคะ
ช่วยสร้างกระแสสร้างการตื่นตัวให้ประชาชนหันมาออกกำลังกาย
ทำให้คนในชาติรู้สึกดีต่อกัน
หากตูนอยากได้อะไร กองทัพบกพร้อมและยินดีทุกอย่าง ครับ
เพราะคุณตูนดูแลโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
เพราะว่า สิบเอ็ด โรงพยาบาลก็มีโรงพยาบาลศูนย์เก้าแห่งนะครับ
โรงพยาบาลน่านซึ่งเป็นโรงพยาบาลชายขอบอีกหนึ่งแห่ง

ซึ่งถือว่าเป็นโรงพยาบาลรักษาโรคเฉพาะทางอีกหนึ่งแห่ง
ดังนั้นรวมทั้งสิ้นเป็น สิบเอ็ด แห่งนะครับ
แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขก็เตรียมที่จะ
มีโปรเจกต์ใหม่ให้พี่ตูนทำอีกแล้วนะครับ